อ้าวคณะรัฐมนตรีเขามีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด
ระลอกนี้นะครับคุณผู้ชมครับลดอะไรบ้าง
ลดค่าไฟ ลดค่าน้ำแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ
แล้วก็เตรียมด้วยนะกลุ่มอาชีพอิสระเกษตรกรนะครับ
แรงงานนอกระบบเตรียมได้รับเงินชดเชย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้เยียวยาประชาชน
ด้วยการลดค่าไฟสองเดือนในเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมครับ
สำหรับบ้านทั่วไปใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยให้ใช้ฟรี เก้าสิบ หน่วย
ถ้าใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดตามเงื่อนไข
ส่วนกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้ใช้ฟรี ห้าสิบ หน่วยแรกครับ
แล้วก็น้ำปลาปลาล่ะ ให้ลดค่าน้ำปลาปลา สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมเหมือนกัน
เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ
ลดค่าอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็เพิ่มความเร็วและความแรงของเน็ตบ้านมือถือ
ขณะเดียวกันนะครับยังให้ลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งรอบเก็บตกอีกครั้งนะครับ
อีกหนึ่งล้านสิทธิคนละ สามพันห้าร้อย บาทในปลายเดือนมกราคมนี้รอความชัดเจนนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับอยู่ระหว่างอนุมัติเงิน สามพันห้าร้อย บาทให้ใครบ้าง
เกษตรกรเป็นเวลาสองเดือน นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังให้ผู้ใช้สิทธิโครงการ
เราเที่ยวด้วยกันถามกันมาเยอะแล้วจะไปยังไงที่จองไว้นะครับ
คือที่จองช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
สามารถเลื่อนการเดินทางไปได้ถึงเดือนเมษายนนะครับ
สบายใจได้ถ้าโทรไปที่พักแล้วเขาไม่ให้เลื่อน
บอกโอ๊ยดูหรือเปล่าคอลโมเขามีมติแล้วนะฮะ
แล้วเลื่อนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ
แล้วมอบหมายให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปพิจารณาขยายเวลาโครงการให้เหมาะสม
แล้วก็รัดกลุ่มเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ
ตั้งแต่ปลายไตรมาสของปีนี้ฮะ
อันนี้นี่เป็นหลักการเบื้องต้นที่ออกมาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องให้กระทรวงการคลังไปออกหลักเกณฑ์ต่างก่อนนะคะ
แล้วก็จะนำไปสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง สิบเก้า มกราคมนะคะ
ส่วนงบหลายคนตั้งคำถามเอามาจากไหน

สองส่วนก็คือเงินกู้ครั้งก่อนหนึ่งล้านล้านบาท
กับเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่ หกแสนล้านบาทสบายใจได้ค่ะ ครับ